ตลอดตลาดมาแล้วค่ะแหมยังคุยเรื่องคุณชนะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะ

ผักกาดขาวสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยโอ้โหราคาสูงนิดนึงนะ

พริกจินดาแดงก็สูงอยู่พอตัวนะคะ